พูดถึงเรื่องโควิดเนี่ยตอนนี้ใครเสียชีวิตแบบปริศนานะ
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกโทษโควิดไว้ก่อน

เป็นนุ่มพนักการขับรถของโรงงานผลิตรถยนต์ค่ะ
เสียชีวิตปริศนาในห้องเช่า
เพื่อนบ้านกลัวค่ะเอาปริศนาโควิดแน่เลยค่ะ
โควิดฆ่าแน่เลยโควิดเอาชีวิตแน่เลย
ใจเย็นค่ะใจเย็นเขายังไม่พิสูจน์ศพเลยว่าเสียชีวิตจากอะไรนะคะ
แต่เบื้องต้นตำรวจสพนขามจังหวัดชนบุรีค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะห้องเช่าแห่งนี้แหละ
คือผู้ตายเสียชีวิตอยู่ที่ห้องน้ำเมื่อวานตอนเย็น
ผู้เสียชีวิตก็คือนายสมลักษณ์แสงฤทธิ์อายุ สี่สิบหก ปี พื้นเพเดิมเป็นชาวอำเภอพลพิสัย
จังหวัดน้องคายเป็นพนักงานขับรถรับส่งของโรงงานผลิตรถยนต์
แต่ตอนนั้นที่ตายไม่มีใครทราบสาเหตุว่าเสียชีวิตด้วยเหตุอะไร
ก็เลยต้องสวมใส่ชุดแบบนี้แหละค่ะตอนที่ไปเก็บศพนะคะ
เพื่อนข้างห้องเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยโควิดแน่โควิดฆ่าชีวิตแน่
เพราะว่าเขาไม่มีโรคประจำตัว สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบประสานทีมแพทย์โรงพยาบาลแหลมชะบังเข้าพิสูจน์ศพ
ซึ่งทีมแพทย์ก็ต้องสวมใส่ชุดป้องกันเชื้อโรคแบบนี้ใช้เวลานานกว่า สามสิบ นาที
เอาล่ะตัดสินใจนำร่างของผู้ตายไปชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลโดยที่ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆออกมา
ทีนี้ไปถามหัวหน้างานของผู้ตายหัวหน้างานของผู้ตายเล่าบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
โทรเช็คลูกน้องทุกคนเพราะทุกคนต้องมารับรถเพื่อไปส่งอะไรให้กับลูกค้า
แต่ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคือไม่มาทำงานไม่รับโทรศัพท์ก็เลยเริ่มแปลกใจ
ตัดสินใจแวะมาดูที่ห้องเช่าก็พบว่าเสียชีวิตซะแล้วนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและไม่พบว่าประวัติเนี่ยผู้ตายเนี่ยมีโรคประจำตัว
ก็คือไม่มีโรคประจำตัวหลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพของแพทย์
ว่าสุดท้ายแล้วสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่